ทีมชาติไทยนะครับก็ลงฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ครับก็ให้สื่อถ่ายภาพเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับเริ่มจะปิดโปรแกรมซ้อมกันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่านักเตะก็เริ่มจะสมบูรณ์กันมาเกือบจะเต็มทีมแล้ว
นักเตะครับที่เรียกมาจากรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ทั้งอานนท์อมรเลิศศักดิ์ พัชรพลอินทนี พัฒนากรใหม่คามิและคนนี้ครับเบนจามินเจมส์เดวิสซึ่งถือว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งจากฟูแล่มล่าสุดนะครับที่ทีมชาติได้มา ก็เป็นทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ
เพิ่งจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยในรุ่นนี้
ซึ่งก็จะต่อยอดถึงชุดใหญ่นะครับ
นิชโนก็บอกว่าต้องการให้ทั้งสี่คนมาร่วมซ้อมกับชุดใหญ่
เพราะว่ามีหลายคนที่ยังเจ็บอยู่
ยังซ้อมร่วมไม่ได้ก็อยากให้ซ้อมเต็มจำนวน

ซึ่งเป็นแกนหลากหลายต่อหลายคนที่จะใช้ในซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียด้วย
คุณซื้อชาวญี่ปุ่นก็ยังบอกว่านักเตะบาดเจ็บแล้วไม่ได้ซ้อมกับทีมที่ตามกันต่อเนื่องคือสุปโชคสารชาติครับ
ส่วนเกมคองโกวันที่สิบตุลาคมนี้แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องเปลี่ยนผู้เล่นสำรองได้หกคนในการลองทีม

ทุกคนเป็นทีมเดียวกันและตั้งเป้า

ทีมชาติมีโปรแกรมสองนัดนะครับ
เน้นย้ำกันหน่อยครับคือเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับ

ไทยรัฐทีวีเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อีกหนึ่งเกมครับสิบห้าตุลาคมนะครับ
บอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชียนัดที่สามกลุ่มจีนทีมไทย
จะเปิดสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกัน